เมื่อสักครู่ประมาณสักสิบแปดนาทีที่แล้ว
ข้อความเนี่ยบอกว่ามันเป็นภาพนั้นมีข้อความขึ้นมา
เกี่ยวแขนที่แค้นครับทับถมใจกุมมือเติมไฟให้ความหวัง
แล้วก็บอกว่ามาให้กำลังใจกันและกันนะฮะที่สำนักงานใหญ่ของพักอนาคตใหม่
จริงทางโซเชียลก็มีความเคลื่อนไหวเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็มีการขึ้นเหมือนเป็นภาพเบื้องหลังคล้ายกัน
แล้วก็เป็นโลโก้พักที่เขียนว่าพักอนาคตใหม่
แต่ขีดค่าคำว่าพักออกเหลือแต่คำว่าอนาคตใหม่
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวที่พักเดี๋ยวตัดไปสดทันทีเลย